จะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งที่อุบลรัชธานีนะฮะ
อนาคตยังไกล นะครับเป็นนักมวยดาวรุ่งของจังหวัดด้วยนะครับใช่ค่ะ
สุดท้ายถูกแทงเสียชีวิตในงานคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมา นะ ค่ะ
จะไปช่วยเพื่อนจะไปห้ามเพื่อนนะถูกคู่อริต่างหมู่บ้านเนี่ย
จะมาทำร้าย สุดท้ายเขาถูกแทงเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
เอาเอายังบังลาเอาเอาครับเบิ้งนะครับเด้อเบิ้งกันครับเบิ้งกัน เอาเอาเข้าไปเอา เศร้าเศร้าลาเศร้า เศร้าลาเศร้าเศร้าแบบเดียวกันเนาะ เอาตีกันแล้ว เอา เอายังบ่แล้ว

นี่ฮะที่เห็นถูกอุ้มไปเมื่อสักครู่นี้คือคนที่ถูกแทงนะครับ
นี่เป็นจุดหน้าเวทีเลยนะฮะงานลอยกระทงข้างวัดนาอุดมบ้านนาธมเหนือ
ตำบลคำว่าอำเภอตานสุมจังหวัดอุบลรัชธานี
ดนตรีกำลังเล่นทุกคนสนุกสนานอยู่เนี่ย
แป๊บเดียวดนตรีหยุดใช่เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ย
ตีกันทำร้ายกันแล้วนี่ฮะที่เราชี้ลูกศรไว้เนี่ยครับ
คนที่เข้าไปห้ามเพื่อนเนี่ยไปช่วยเพื่อนเนี่ย
ถูกแทงเข้าไปแล้วก็ล้มอยู่ตรงนั้นนะฮะ จากนั้นกลุ่มที่มีเรื่องมีราวกัน
ก็แยกย้ายกันเนี่ยฮะเดินหนีออกจากพื้นที่จัดงานไปนะครับ
เหมือนกับจะไล่ตรงไล่ตามอะไรกันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ส่วนน้องที่ถูกแทงเนี่ยก็มีคนอุ้มไปนะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับนี่เป็นภาพ
เป็นคลิปของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมา
ก่อนที่จะมีการทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับ คือบนเวทีเขาก็พยายามบอกให้หยุดนะ
ค่ะนะแล้วก็เรียกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยระงับเหตุนะครับ
แต่ว่าคู่กรณีที่ ชกต่อยกันมีเรื่องกันวิ่งหนีกันเนี่ยนะฮะ
ท่ามกลางผู้คนที่พยายามจะห้ามเนี่ยสุดท้ายมีคนถูกแทงหนึ่งคนนะครับ
แล้วก็มีคนอุ้มไปอุ้มคนบาดเจ็บออกไปจากงานนะครับ
เพื่อนำไปส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิต
ตำรวจสพตานสุมมาตรวจสอบนะครับพบว่าคนที่ถูกแทงคนนี้ครับ
ชื่อเด็กชายมิ่งขวัญ ชื่อเล่นชื่อขวัญนะฮะอายุสิบสี่ปี
ถูกแทงใต้ราวนมซ้ายหนึ่งแผลบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตานสุมแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เด็กชายมิ่งขวัญนี่เป็นนักมวยด้วยนะฮะนักมวยดาวรุ่งนะครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอตานสุม
เป็นนักมวยฝีมือดีนักมวยดาวรุ่งคนหนึ่งของจังหวัดอุบลรัชธานี
ค่ะ นี่ภาพของน้องเขาตอนที่ไปชกมวยไปต่อยมวยนะครับ
แฟนมวยรู้จักดีฮะถ้าชื่อในวงการมวยเนี่ย
เพชรขวัญเงิน แพทย์โบ้ตานสุมนี่นะฮะ
นี่คือชื่อในวงการนะครับชกมวยมาห้าสิบครั้งนะฮะ
สำหรับน้องขวัญนะครับได้รับค่าตัวครั้งนึงเนี่ย
เป็นเงินเกือบหมื่นบาทสำหรับนักมวยดาวรุ่งก็ถือว่าเยอะ
นะฮะ ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแพทย์โบตานสุ่มนะฮะ
เจ้าของค่ายคือนายสิทธิโชคแสนทวีสุก
แล้วความจริงจะมีคิวขึ้นชกชิงแชมป์ ในจังหวัดอุบลรัชธานี ยี่สิบสี่
พฤศจิกายนนี้แล้วแต่นี่มาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ส่วนคนแทงนะครับท่านผู้ชมครับคือนายทองใบชูบุญ
อายุยี่สิบสามปีถูกจับได้ในคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละ
คือเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบปากคำเนี่ย
บอกว่าเป็นการเขม่นกันนะฮะคือวัยรุ่นสองหมู่บ้านที่มางานลอยกระทง
ที่ข้างวัดนาอุดมเนี่ยคำเมนต์กันนะครับ
ก็คือหมู่บ้านของผู้ก่อเหตุก็คือนายทองใบนะครับ
แล้วก็หมู่บ้านของผู้ตายก็คือนายเด็กชายมิ่งขวัญนะฮะ
หรือว่าน้องขวัญนะครับมาเจอกันที่งานก็เลยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
ซึ่งชาวบ้านบอกว่า วัยรุ่นสองหมู่บ้านเนี้ย
ปกติก็มีเรื่องกันเป็นประจำอยู่แล้ว ค่ะ
เจอกันงานไหนมีเรื่องเมื่อนั้นแต่งานนี้ถึงขั้นแทงกันตาย
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับ
ไปที่อุบลรัชธานีนะครับ ไปที่บ้านน้องขวัญครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะที่บ้านก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่นะครับ
ทางครอบครัวตั้งศพที่บ้าน มีรูปหน้าโลงศพนี่ก็เป็นรูป
น้องขวัญเด็กชายมิ่งขวัญเนี่ยฮะบนเวทีมวย นะฮะ
เพชรขวัญเงินแพทย์โบตานสุมนักมวยดาวรุ่งของจังหวัดนะครับ
ได้เจอกับพี่ชายนะครับที่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ชื่อว่านายพิชัยเดชอายุสิบแปดปีฮะ นายพิชัยเดชบอกว่าอย่างนี้
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เขาเป็นรุ่นพี่ของขวัญนะครับ
คืนวันนั้นเขากับขวัญเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวงานลอยกระทงที่วัดนะฮะ
ซึ่งเวทีอยู่ข้างวัดวัดนาอุดมนะฮะที่บ้านนาธมเหนือ
ก็ไปกับเพื่อนรวมสี่คนค่ะโดยมิ่งขวัญนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของ
พี่ชายเดชที่เล่าให้เราฟังนะครับพอไปถึงงานครับ
พี่ชายเดชบอกว่าก็ ไปเต้นรำ อยู่หน้าเวที สนุกสนานกันตามปกติ
กระทั่งเวลาประมาณสี่ทุ่มคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมานะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นสองฝั่งทะเลาะชกต่อยกันกลางลานหมอลำ
แล้วเขาก็มองไปก็เห็นว่าในกลุ่มนั้นเนี่ยมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่รู้จักกัน
ค่ะ กำลังถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกายก็เลยวิ่งเข้าไปห้าม
แต่คนก่อเหตุเนี่ยอีกฝ่ายนึงเนี่ยได้ชักมีดออกมานะครับ
นายพิชัยเดชบอกว่าพอเขาเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งชักมีดออกมาเนี่ย
ก็เลยถอยออกมานะฮะเพราะว่ากลัวว่าจะถูกแทงนะฮะ
ระหว่างนั้น ขวัญเนี่ย ไม่เห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งมีมีด
ก็เห็นเพื่อนมีปัญหาก็เลยรีบวิ่งเข้ามาจะช่วยเคลียร์ อืม
ปรากฏว่าพอวิ่งเข้าไปอีกฝ่ายก็แทงเข้ามาพอดีฮะแทงเข้าอย่างจังครับ
ก็เลยโดนเข้าไปนะครับ แล้วก็นอนฟุบอยู่กับพื้น
เขาก็ร้องเรียกให้คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยให้ช่วยกันหน่อย
ก็รีบกันอุ้มพาน้องขวัญเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลส่วนคนก่อเหตุก็วิ่งหนีออกจากจุดที่เกิดเหตุไป
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยจับตัวไว้ได้ทัน แต่ว่าโชคร้ายมากนะฮะ
เพราะว่าที่ถูกแทงเข้าไปหนึ่งแผลเนี่ยเข้าใต้ราวนมด้านซ้ายพอดีนะฮะ
ก็ทำให้ขวัญเนี่ยเสียชีวิตนะครับ นายพิชัยเดชบอกว่าเสียใจมาก
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาไม่สามารถปกป้องน้องขวัญไว้ได้
ตอนนั้นผมผมก็วิ่งวิ่งเข้าไปช่วยเหมือนกันครับ
แต่ผมถอยออกมาก่อนนะครับผมผมมองเห็นมีดมันมันดึงออกมาจากตรงตรงเอวมัน
น้องวิ่งเข้าทีหลังผมครับ วิ่งเข้าแล้วก็ น่าจะโดนเลยครับ
ก็ถอยออกมาน้องก็ ล่วงเลยครับตกใจครับทำอะไรไม่ถูกเลย
เสียดายเนอะ ไปกับน้องน้องช่วยอะไรน้องไม่ได้
มันทำอะไรไม่ได้จริงครับ
คุณผู้ชมคะนาทีที่รู้ว่าลูกชายถูกแทงเสียชีวิตค่ะ
คงไม่ต้องบรรยายความรู้สึกของหัวอกคนเป็นแม่นะคะคือใจสลายจริง
คือเห็นภาพว่าหมอกำลังพยายามปั๊มหัวใจลูกแต่สุดท้ายลูกก็ไม่กลับมาค่ะ
ก็รีบไปหาที่โรงพยาบาลลูกก็หมดสติไปแล้ว
เขาก็พยายามจะช่วยลูกอยู่แต่ว่าเขาก็หมดเวลาจะช่วยได้ไง
เขาปั้มอยู่ห้าสิบนาที ปั้มหัวใจแล้ว
เขาก็เขาบอกว่าหมดเวลาเขาแล้วเขาหมดแล้วเขาเสียใจมาก
จ้ะ คือไม่รู้อะไรเลยจ้ะไม่ได้โทรหาญาติก็ไม่ได้
มีแต่นิ่งอยู่อย่างเดียวไม่รู้จะทำอะไรเลย
ก็เรียกลูกอยู่ว่าขวัญเอ้ยกลับบ้านลูกตื่นตื่นตื่น
ก็เรียกลูกอยู่ลูกก็เงียบไปแล้ว พูดหลายครั้งลูกก็ไปจับลูก
มันก็ไม่มีอะไรแล้วมันหมดแล้ว ก็ต้องทำใจแล้ว
แม่ของน้องขวัญนะคะเล่าถึงลางสังหรณ์
ก่อนที่ลูกจะเสียชีวิตค่ะคือก่อนหน้าที่ลูกจะเสียชีวิตสามวัน
แม่ฝันนะคะฝันว่าที่บ้านมีขบวนแห่มีคนมาร่วมงานเต็มบ้านเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าแห่อะไรแห่แบบขึ้นรถอะนะคะ
ขบวนรถก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกแม่ก็เก็บความฝันเนี้ย
ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่แม่ฝัน ครับ
จะเป็นลางบอกเหตุร้ายว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับลูกชาย
ซึ่งขบวนแห่ในฝันก็อาจจะหมายถึงขบวนแห่ศพของลูกชาย
พ่อของน้องขวัญก็บอกว่าลูกชายชอบชกมวยมากค่ะตั้งแต่อายุยังน้อยน้อยนะคะ
คือพูดตลอดว่าอยากเป็นนักมวยขยันมากฝึกซ้อมตลอด
รายได้จากการขึ้นชกก็จะนำมาให้พ่อกับแม่เก็บไว้
ก็ วิ่งออกลำมวยคนเดียวเขาแล้วก็เขาเอาอะไรใส่หัวเขาที่ว่า
มงคลเขาอะนะนั่นแหละเขาก็ทำเองเขา
สีแดงสีอะไรเขาไม่รู้เขาใส่กันนะเขาก็ออกลำมวยเข้าในบ้านเนี่ยเขาฟ้อน
อยู่คนเดียวเขาผมก็เลยว่าเออบ้าเปล่าผมว่าอย่างเงี้ย
แต่เขาชอบเขาก็หัวเราะผมอย่างนี้
เขาก็บอกว่าจะต่อยผมก็บอกเออต่อยก็ต่อย
เฉพาะไปทางนี้ผมก็ชอบเหมือนกันพูดถึงนะผมก็ชอบ
ถ้าไปอย่างอื่นก็ยังว่าแหละผมก็ห่วงห่วงลูก
ถ้าไปอย่างนี้ผมก็ติดตามตลอดไงไปต่อยไหนผมก็ไปต่อยไหนผมก็ไปอย่างนี้
ไปดูลูกไปดูลูกต่อยไปเชียร์มวยครับผมไปเชียร์มวย
แต่ลูกผมบางทีมันเจ็บเจ็บแป๊บเดียวมันก็หายอย่างนี้นั่นแหละ
ผมก็เลยว่าเออลูกผมก็ใช้ได้เหมือนกันประมาณนี้เข้มแข็งเหมือนกันครับผม
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงความสามารถของเด็กชายมิ่งขวัญเนี่ยนะคะ
ถือเป็นนักมวยดาวรุ่งคนหนึ่งของอุบลราชธานีค่ะไม่ธรรมดาเลยมีอนาคตไกลนะคะ
คุณนฤทธิ์ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของค่ายมวยนายสิทธิโชคแสนทวีสุขนะคะ
เจ้าของค่ายมวยแพทย์โบตันสุมที่น้องขวัญสังกัดอยู่
ก็บอกว่าการสูญเสียน้องขวัญไปเนี่ยเขาเสียใจมากนะคะ
เพราะว่าปลุกปั้นเด็กคนนี้มาชกมวยมาตั้งแต่เล็ก
ผ่านการขึ้นชกมาห้าสิบกว่าครั้งเป็นนักมวยดาวรุ่งคนหนึ่งที่น่าสนับสนุนมากค่ะ
ฉายาว่า สาย สาย สายสั่งตายนะครับ คือสายพิษวิญญาณ
เตะแข้งซ้ายแม่นเตะก้านคอเตะเตะหนักเตะแม่นนะครับ

ต่อยเกียรติที่สูงกว่าก็เลยเป็นว่าบางครั้งกับปะทะเบอร์ใหญ่มากนะครับ
น้องไม่เคยไปต่อยกรุงเทพแต่ว่าน้องสามารถต่อยกับมวยกรุงเทพได้นะครับ
แต่ก็สามารถเบียดได้แต่ว่ากับมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเป็นดาวรุ่งกำลังมีชื่อเสียงในภาคอีสานนะครับ
อุบลยโสศรีเกษกำลังมีชื่อเสียงผมก็มองว่า
อายุเพิ่งสิบสี่นะฮะอนาคตยังอีกไกลนะครับ

ต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหวัยรุ่น

เข้าไปห้ามเอาถูกแทงเสียชีวิตเลย
ส่วนมือแทงที่ถูกจับได้นะครับตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
นายทองใบนะครับข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ตอนนี้นำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดอุบลรัชธานีเรียบร้อยแล้วนะฮะ